มาดูเรื่องของผู้มีรายได้น้อยกันหน่อยนะคะ
ก่อนหน้านี้รัฐบาลก็ให้ร้านค้าปลีกเข้าร่วมโครงการ
ทงฟ้าประชารัฐแล้วก็มีคนเข้าร่วมโครงการจำนวนมากนะคะ

เตรียมที่จะขยายความสำเร็จเพิ่มขึ้นอีกขั้น
โดยการตั้งเป้ายกระดับร้านทงฟ้าประชารัฐกว่า
หนึ่งหมื่นแห่งทั่วประเทศเป็นร้านโชว์หวยไฮบริด
เป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
การติดสติ๊กเกอร์บอกราคาสินค้าชิ้นต่อชิ้น

พร้อมระบบการชำระเงินที่เชื่อมต่อกับเครื่องบันทึกเงินสด
คือโจทย์แรกที่ร้านทงฟ้าประชารัฐที่ต้องการเป็นร้านโชว์หวยไฮบริด
ต้องพร้อมเรียนรู้การจัดการระบบนี้
หรือที่เรียกในภาษาการตลาดว่า

เหมือนเราไปได้ตรวจสุขภาพทุกวัน นะครับ
เรารู้เลยนะครับว่าวันนี้เราขายเท่าไหร่

มากกำไรน้อยจะเป็นตัวบาทก็ได้เป็น percentage ก็ได้ แต่ถ้าดู
เป็น percentage จะดีที่สุด เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้เลยในวันหนึ่งเราขายเท่าไหร่

เราจะได้ไปปิดจุดอ่อนได้

จึงเป็นหนึ่งใน หนึ่งร้อยยี่สิบ ร้านค้า
ที่กระทรวงพาณิชย์คัดเลือกให้เป็นพี่เลี้ยงของร้านโชว์หวยไฮบริด

โมเดลร้านโชว์หวยไฮบริดส่วนที่หนึ่ง
ส่วนที่สองคือการขายผ่านช่องทางออนไลน์
ที่ในอนาคตกระทรวงพาณิชย์จะผลักดันให้เกิดเป็นเว็บไซต์กลางขึ้น
เพื่อจำหน่ายสินค้าโอท็อปและสินค้าชุมชน
โดยด้านการขนส่งสินค้าได้วางแผนร่วมกับบริษัทปรายศนีย์ไทย
ในขณะที่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
ก็เร่งเดินหน้าเชื่อมต่ออินเตอร์เน็ตให้ครบ สี่หมื่นสองพัน หมู่บ้านในปี สองพันห้า
ซึ่งกระทรวงพาณิชย์ตั้งเป้าผลักดันร้านทงฟ้าประชารัฐสู่โชว์หวยไฮบริด
หนึ่งหมื่น แห่งแรกทั่วประเทศในปีนี้
ขณะที่ในระยะยาวอยู่ที่ สี่หมื่น แห่ง
เป้าหมายเราคือ สี่หมื่น ร้านค้าเนี่ยจะไม่ใช่เพียงแค่จุดให้บริการบัตรสวัสดิการ
แต่จะยกระดับ สี่หมื่น ร้านค้าเนี่ยให้เป็นร้านค้าที่มีระบบบริหารจัดการ
ซึ่งเป็นทิศทางหลักของกระทรวงพาณิชย์อยู่แล้วนะครับ
แล้วก็เป็นเรื่องของ สี่จุดศูนย์ ของประเทศไทยที่จำเป็นจะต้องเกิดขึ้น
เพราะจะทำให้สินค้าขายได้มากขึ้น
และลูกค้าไม่ต้องลำบากในการเดินทาง
ลูกค้าบางท่านเนี่ยไม่สะดวกที่จะมาซื้อของใช่ไหมคะ

มีระบบการจัดการในส่วนนี้ก็จะทำให้สะดวกกับลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะคะ
พร้อมกับการติดตั้งเครื่องชำระเงินอิเล็กทรอนิกส
ในร้านทงฟ้าประชารัฐเพิ่มอีก สองหมื่น ร้าน
ภายในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้
เพื่อรองรับการใช้บริการของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ทั้ง สิบเอ็ด ล้านสี่แสนคนได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ข่าวไทยรัฐที